เมื่อวานนี้ค่ะคุณกิ๊กมยุรินนะคะได้ลาศิกขาออกมาแล้วนะคะ
หลังจากที่ไปเข้าหาทางธรรมค่ะ
ได้ไปบวชเป็นแม่ชีนะคะที่พม่านานถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดวันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อถือโอกาสนี้แจ้งข่าวเรื่องลาศิกขาค่ะ
แล้วก็น้อมนำบุญกุศลที่ปฏิบัติธรรมมาตลอด สองร้อยยี่สิบเจ็ด วันมาฝากทุกคนเลย
แล้วก็ยังขอบคุณไปยังผู้จัดละครค่ายต่างด้วยนะคะ
ที่สามารถจัดสรรคิวถ่ายละครได้ลงตัว
จนเธอสามารถบวชชีได้นานขนาดนี้ค่ะ
ซึ่งก็มีเพื่อนพี่น้องนะคะในวงการบันเทิง

มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยความปราบปลื้มกับบุญใหญ่ของพี่กิ๊กมยุรินในครั้งนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็อนุโมทนาบุญไปกับพี่กิ๊กด้วยละกันค่ะ
เดี๋ยวต่อจากนี้แหละเดี๋ยวมาเล่นละครให้เราได้ดูกันอีกครั้งนะคะ